คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองคายหน่อยค่ะ

แล้วก็มีอาการแบบก็นั่งลอยอยู่หน้าบ้านนั่งเพลินอยู่
เห็นว่ามีตำรวจมาตำรวจขับรถมาจอด
ทีนี้ตกใจคิดว่าตำรวจจะมาจับหรือว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่า
ก็เลยรีบเอาปืนมายิงใส่ตำรวจเลยนะคะ
จนทำให้เหตุการณ์นี้ตำรวจได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นก็วิ่งหลบไปอยู่ในบ้านของเพื่อนบ้าน

ผู้บังคับการจังหวัดลงมาบัญชาการด้วยตัวเองเลย
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูเหตุการณ์นาทีก่อนบุกเข้าจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้หน่อยค่ะ ให้เฝ้าข้างหลังไว้กันมันหนีออกไปข้างหลัง แล้วก็คือไอ้ข้างหน้าเนี่ยเข้าไม่
ถ้าต่อสู้จัดการเลยนะ เก็บปืนครับเก็บปืน เก็บปืนครับผม เอาเก็บเก็บปืนเข้าซองครับเก็บปืนเข้าซอง โอ้โหคุณผู้ชม

ก็จับกุมได้นะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนี่นี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เป็นยายของผู้ก่อเหตุนะคะคุณยายนิพาพรฤทธทรัพย
อายุแปดสิบสองปีแล้วอะกราบแทบอกของผู้บังคับการเลยค่ะ
ที่ช่วยวางแผนแล้วก็จับกลุ่มให้สุดท้ายในเหตุการณ์นี้คือ
ก็ไม่ได้มีใครเป็นอะไรแล้วคุณผู้ชมเห็นตอนต้นคลิปใช่ไหม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเฝ้าทางข้างหลังนะกันมันหนีออกไปข้างหลังนะ
คือเป็นการวางแผนกันอะเล่าให้ฟังเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นตอนเย็นๆเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจภูธรเมืองหนองคายเนี่ยได้รับแจ้ง
บอกว่าตำรวจมาดูหน่อยสิมีผู้ชายเนี่ยเมายาแล้วก็ยิงใส่ตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้เขาหนีไปซุกตัวอยู่ในบ้านแล้วทีนี้พอตำรวจได้รับแจ้งก็เอากำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่ม
จนยายของผู้ก่อเหตุเนี่ยเกลี้ยกล่อมหลานเอ้ยมามอบตัวเถอะ
ท้ายที่สุดนี่ค่ะก็ให้ตำรวจเนี่ยคุมตัวได้แล้วก็ไม่มีการต่อสู้ขัดขืนอะไร
ผู้ชายคนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีนะคุณผู้ชม ชื่อว่านายวรพจน์ฤทธิ์ทรัพย์
ตำรวจก็คุมตัวไปชี้จุดที่ทิ้งอาวุธปืนเป็นปืนบีบีกันประดิษฐ์ค่ะ
คือมันประดิษฐ์ดัดแปลงให้สามารถใส่กระสุนปืนจริงแล้วก็ไปยิงได้
ก็พอไปตรวจสอบดูนะในแมกกาซีนเนี่ยยังมีกระสุนคาอยู่อีกหลายนัดเลย
จากการสอบสวนนายวรพฤษคนนี้ก็รับสารภาพ
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยผมก็เสพยาแล้วผมก็มานั่งแบบชิลเพลิน
นั่งเล่นโดรนบังคับอยู่หน้าบ้านทีนี้เห็นตำรวจเนี่ยขับรถมาจอดผมก็ตกใจสิ
คิดว่าตำรวจจะมาจับผมผมเพิ่งเสพยาบ้ามาไงก็เลย วิ่งหนีวิ่งหนี
แล้วตำรวจก็ถามอ้าวแล้ววิ่งหนีแล้วไปยิงปืนใส่ตำรวจทำไม
นายวรพฤษบอกว่าผมก็ยิงไปสุ่มแบบนั้นผมไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้โดนตำรวจซะหน่อย
แต่ผมตกใจทำไงได้เนี่ยเบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหานะคุณผู้ชม
ข้อหาก็คือพยายามฆ่าเจ้าพนักงานข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ข้อหาพกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และข้อหายิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ่านข้อหาเหนื่อยเลยค่ะห้าข้อหานะคะ
ตอนโดนจับยังยิ้มอยู่เลยอะยังชิวอยู่เลยอะ
ก็ก็เสพ เมายามานะครับ